ภาพผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์อยู่แล้วก็ขี่ตอนกลางวันแสกเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือไม่มีศีรษะเป็นภาพในลักษณะของหัวขาดนะคะพูดง่ายๆแบบนี้
คนถ่ายภาพออกมายืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อเลยยืนยันว่าถ่ายภาพปกตินะคะ
แล้วก็บอกฝากไปยังผู้ชายที่อยู่ในภาพด้วย
คุณไปทำบุญหน่อยดีไหมไปดูภาพกันค่ะ ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดู ยังไม่อยากเล่าให้ดูเอง
นี่เป็นผู้ชายผิวคล้ำถอดเสื้อขี่รถจักรยานยนต์ไปตามท้องถนนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่ภาพนี้คือเขาไม่มีศีรษะนะคะ
คนเห็นภาพก็โอ้โหฮือฮามากเพราะว่าภาพนี้ถูกโพสต์ในโลกโซเทียล
คนก็แชร์ไปตามเพจดังหลายเพจเลยค่ะ
ตั้งข้อสงสัยกันว่าตัดต่อหรือเปล่า
จากการตรวจสอบของทีมข่าวพบว่าคนถ่ายภาพนี้คือนายวราวุฒิเอกประยูนอายุ สามสิบเจ็ด ปี

เล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเองใช้โทรศัพท์มือถือ
ถ่ายภาพนี้ที่หน้าร้านขายของชำของตัวเองเมื่อวันที่
ษภาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาคือจะนำภาพน้ำท่วมที่หน้าร้านไป
ร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่พอมาดูภาพก็ตกใจเพราะว่าภาพที่เห็นเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์รุ่นเวฟสีดำ

ขอไข่ยอยักษ์ทอทงห้าสองเจ็ดสุราษฎร์ธานี

เห็นตัวคนขี่แต่ไม่มีศีรษะ

คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ถือมีดอยู่ด้วย
คุณผู้ชมไปฟังเสียงคนถ่ายภาพหน่อยค่ะ ก็ตกใจนิดนึงก็อึ้งไปนิดนึงว่า มันมันมันมันเกิดจากอะไรก็พยายามซูมดูภาพไงว่า ว่าผิดพลาดจากกล้องหรือเปล่า นะครับ แต่ก็พอดูไปดูมามัน
มันไม่มีไม่มีไม่มีแม้กระทั่งเงา ซ้ายขวาก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย นายวราวุธคนที่ถ่ายภาพก็เล่าต่อนะคะว่า
หลังจากที่ตัวเองเห็นภาพก็นำภาพไปปรึกษากับญาติ
ไม่กล้าเผยแพร่ให้คนอื่นรู้

ก็เลยฝากถึงคนที่อยู่ในภาพด้วยค่ะ
หากมีตัวตนหากคุณรู้ว่าเป็นคุณเนี่ยนะคะ
หาโอกาสไปทำบุญหน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคล

ขณะที่เจ้าตัวเองก็ยืนยันว่า

ถ่ายเองกับมือไม่ได้ไปตัดต่ออะไรเลยครับ

คือวันนั้นไม่ได้มี เอ่อ

ยืนยันด้วยอะไรก็คือไม่ได้ตัดต่อ
ถ่ายจากกล้องมือถือจริง